ดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะเพื่อนบ้านทะเลาะกัน
คุณตาท่านนี้อายุแปดสิบกว่าแล้วชักปืนออกมายิงเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่ง
อาการปางตายครับ ตอนแรกเนี่ยข่าวออกมาบอกว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ไหมฮะ
อะไร อ้าว หมาขี้เรื้อน ปัญหาเรื่องหมาขี้เรื้อนถึงขั้นว่าต้องเอาปืนออกมายิงเพื่อนบ้านเลยจริงๆเหรอเนี่ย
คือวันนี้ครับช่วงสายที่ผ่านมาประมาณเก้าโมงเช้าตำรวจสภ.แก่งคอยรับแจ้งว่ามีคนโดนยิง
คนเจ็บเนี่ยเอาขึ้นรถฉุกเฉินและมาส่งโรงพยาบาลต้องเร่งรักษาอาการบาดเจ็บนะฮะ
เราได้เจอกับคุณอำพันธ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีคนเจ็บ รวมทั้งนางสาวสรัญญาอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ
ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลเลยครับคนเจ็บเนี่ยโดนยิงที่ไหล่ซ้ายทะลุหลัง
สอบถามเบื้องต้นทราบข้อมูลบอกว่านางอำพันธ์คนที่โดนยิงเนี่ย
คือเขาเดินไปคุยเรื่องหมาแมวบ้านตรงข้ามที่มาคุ้ยขยะอึฉี่เรี่ยราดส่งกลิ่นเหม็น
บ้านหลังนั้นเนี่ยนะฮะ เจ้าของบ้าน
ให้คนมาเช่า ทีเนี้ยคนที่เช่าบ้านหลังนั้นเนี่ย อืม
เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมววันดีคืนดีออกไปแล้วแต่ทิ้งหมาทิ้งแมวทิ้งขยะเอาไว้
ทั้งกลิ่นเอ่ยความสกปรกเอ่ยกลัวเชื้อโรคสารพัดด้วย
ก็เลยไปคุยกับเจ้าของบ้านที่เขาให้เช่า เพราะตัวคนเช่าไปแล้วเพ่นแนบไปแล้ว
ระหว่างที่กำลังคุยแล้วก็ตำหนิติติงอยู่ว่าโอ้โหคุณปล่อยให้คนมาเช่า
แล้วเขาทิ้งหมาทิ้งแมวเอาไว้กลิ่นมันเหม็นอึฉี่เอ้ย
ทำแบบนี้ไม่ดีนะระหว่างที่คนเจ็บกำลังคุยกับเจ้าของบ้านที่ให้เช่าปรากฏว่าคุณตาสำรวยครับ
อายุแปดสิบสี่ คนยิงอะ คุณตาสำรวยเนี่ย เดินเข้ามาร่วมวงการพูดคุยด้วย ค่ะ
ตอนแรกเขาคุยกันอยู่สองคนคุณตาเข้ามาเป็นคนที่สาม ทำให้นางอำพันธ์เนี่ย
ต่อว่าด่าทอตาสำรวย แล้วเดิมทีนางอำพันธ์กับตาสำรวยไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว
ไม่ค่อยกินเส้นกัน ลักษณะคำพูดที่ไปต่อว่าตาสำรวยเขาเนี่ย
ก็เหมือนกับว่าไม่ต้องมายุ่งไม่ใช่เรื่องของตา
เป็นเรื่องคนสองคนนะตาไม่ต้องเข้ามายุ่ง เหมือนคุณตาจะไม่พอใจหรือเปล่า
อืม เดินกลับไปบ้านฮะ แล้วไปเอาปืนมาเพื่อมายิงนางอำพันธ์
ในขณะที่ลูกสาวของ นางอำพันธ์นะครับที่นั่งรถไปกับคุณแม่ด้วยเมื่อกี้นี้
พอเห็นแบบนั้นปั๊บเนี่ยบอกตาอย่ายิงแม่อย่ายิงแม่
อย่าทำเลยอย่าทำเลยไหว้ขอขอให้หยุดขอให้หยุดฮะ
ปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับคือโดนเตะเสยเข้าที่หน้าและเอาปืนมาเจาะอีกนะ
เลยพยายามที่จะไปแย่งปืนครับเพราะจังหวะนั้น
เหมือนเอาปืนมาชี้ที่หน้าเธอคือแม่ก็โดนยิง
ลูกสาวไปขอให้ไว้ชีวิตแม่เว้นชีวิตแม่อย่ายิงเลย
โดนเตะเสยโดนเอาปืนมาจ่ออีกลองฟังเรื่องราวเพิ่มเติมฮะ
ก็เลยบอกเขาบอกว่าไม่ต้องมายุ่งไม่ถูกกันอยู่แล้ว
คือเรื่องนี้มันเป็นเจ้าของบ้านเช่า อืม อย่ามาพูดแบบว่าเขาว่าให้เรา
เขาบอกเหมือนทำนองแบบว่าว่าให้บ้านเช่าอย่างเงี้ยอืม
เราก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องมายุ่งคือ
ก็คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนกับบ้านเช่าแกไม่เกี่ยวอืม
เขาก็เลยโมโหพูดเขาก็ด่าแล้วเขาก็ เข้าไป หยิบปืนมา
หนูลงไปกราบแล้วเขาก็เนี่ยหนูก็ล้มเนี่ยหนูลงไปกราบแล้วเขาก็
ตอนหนูล้มอะเขาเตะหนูก็เลยลุกขึ้นแล้วหนูก็
เขาก็เอาปืนมาจ่อเลยหนูก็เลย นี่เป็นข้อมูลในฝั่งของคนเจ็บ
แล้วก็ลูกสาวนะครับเล่าแบบนี้ เดินทางไปที่บ้านของคุณตาสำรวย ค่ะ
คนก่อเหตุหน่อยคุณตา คุณตาแปดสิบกว่าแล้วนะคุณตาไม่ไม่ปลงไม่ปล่อยเลยเหรอ ว่าไงอะ

ไปที่บ้านคุณตาในพื้นที่แก่งคอยสระบุรีครับไม่เจอตัวคุณตา
แต่ว่าเจอคุณยายสมพรอายุเจ็ดสิบสี่ฮะเมียคุณตายายเล่าบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะตาเขานอนอยู่บนเก้าอี้นี่
เห็นไหมเก้าอี้ตัวนี้ที่คุณยายนั่งอยู่เนี่ยฮะเป็นเหมือนเก้าอี้
เหมือนเก้าอี้ห้องเต้เก้าอี้พับอะ อ่าเก้าอี้พับได้อะ
แตะแตะเนี่ยเออเนี่ยตาเขานั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวเนี้ยอยู่หน้าบ้านเนี่ย
จากนั้นคนที่โดนยิงผู้หญิงคนนั้นมายืนด่าอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ไม่รู้นะยายไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องได้ยังไงถึงขั้นว่ายิงกันเนี่ย
คือปกติตาเขาไม่ได้พกปืนติดตัวนะเอาไว้หลังตู้ เท่าที่รู้เห็นว่าเป็นลูกโม่จุดสามแปด
มั้ง ทีนี้ ตาเขาก็กลับมาที่บ้าน ปั่นจักรยานออกไปพร้อมกับปืน
จากนั้นตำรวจแจ้งว่าคุณตาปั่นจักรยานกลับมาแล้วไปหลบในบ้าน
ตำรวจเขากลับไปและนำกำลังย้อนกลับมาเพื่อคุมตัวคุณตาไปโรงพัก
ได้เจอคุณตาในที่สุดนะฮะ คุณตาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่ยิงนั้น
เนื่องจากถูกด่าหยาบๆคล้ายๆอะ ด่าถึงพ่อด่าถึงแม่ ด่าคำหยาบ อ๋อเหรอ
สารพัด ไม่พูดออกอากาศก็แล้วกัน ลองฟังคุณตาฮะ ค่ะ
อ๋อเขาเขาเขาด่าลุงเลยด่าสิครับด่าบ่อยไหม
โหถามว่าที่แรกเขาด่าตรงนู้นยังไงเดินมา

พี่
วันนี้ครับพี่ติครับคุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่แล้วได้ภาพหลักฐานสำคัญครับ
เป็นภาพวงจรปิด บริเวณบ้านใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
คุณขวัญคุณผู้ชมลองดูภาพหน้าจอนี้ฮะนี่คือภาพวงจรปิดตอนเกือบเกือบเก้าโมงเช้าแปดโมงห้าสิบเจ็ดนาที
คาดว่าเป็นจังหวะที่คนเจ็บคนที่โดนยิงแล้วก็คุณตามือยิงคนที่ก่อเหตุนะฮะ
น่าจะทะเลาะกันเพราะอะไรสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปั้งไหม ถ้าได้ยินไม่ชัดอ้าว
ทีมงานดันเสียงขึ้นมาแล้วดูภาพนี้พร้อมๆกันฮะ นี่
นี่ฮะ ปั้ง จากนั้นตอนเก้าโมงสามนาทีครับจะเห็นคุณตาปั่นจักรยานสีเขียวออกมาจากบ้านหลังที่เกิดเรื่องอะ อื ม อืม
นี่กำลังปั่นมาแล้วนี่ลูกศรสีแดงจิ้มชื่อไว้อยู่ครับ สวมเสื้อคลุมสีครีมและเสื้อยืดสีน้ำเงิน ค่ะ
กางเกงขายาวสีดำมาปั่นมาโอ้ก็ปั่นเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย ทีนี้เราก็เดินทางไปดูที่บริเวณบ้านเช่า
ที่ผู้เช่าเขาทิ้งไปแล้วปล่อยหมาปล่อยแมวเอา ไว้นะฮะแล้วกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าอะทำให้คนเจ็บอา ค่ะ
เขาต้องไปคุยกับเจ้าของบ้านที่ให้เช่า แล้วคุณตาก็เข้าไปร่วมวง และสุดท้ายคุณตาโดนด่าแล้วเอาปืนมายิงเนี่ย
พบว่ามีการทำความสะอาดแล้วครับก็ไปเจอหมาสีดำตัวหนึ่งแล้วก็ไปเจอเจ้าของบ้านเช่าสมมติชื่อคุณเอนะบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีคนมาเช่าอยู่ก็ให้เช่าเดือนละ สามพันห้าร้อย ครับ ทีนี้คนที่มาเช่าเนี่ยก็ตกลงกันไว้ว่า แปด เดือน
นี่หมาตัวนี้แหละที่อยู่ในบ้านหลังนี้เห็นไหมฮะมันจะมีเหมือนกับ ขนมันน้อยๆช่วงหลังหรือเปล่า
หรือมันผอมจนเห็นซี่โครงหรือมันสีมันมันหรือยังไงหรือเป็นขี้เรื้อนไหมคุณผู้ชมลองช่วยกันดูคุณขวัญช่วยดูนะ
นี่หูขาดสารอาหารหนักเลยนะ มันแกรนๆนะมันเห็นซี่โครงเลยเนี่ย แล้วอะ
คนเช่าเนี่ยเช่าอยู่ได้แปดเดือน ทีนี้เมื่อคืนนี้คนที่เช่าเขาย้ายออกไม่ยอมเอาหมากับแมวไปด้วย
คนเจ็บก็เลยเดินเข้ามาตำหนิต่อว่า
เขาก็เลยบอกไปว่าโอเคเดี๋ยวเจ้าของคงมาเอาแมวไปนั่นแหละ

จังหวะนั้นคนเจ็บเขาก็เดินตามมาด้วย
แล้วไม่รู้ไปคุยอะไรกันบางอย่างนี่แหละจำไม่ได้
แล้วเขาก็เดินกลับมาที่บ้านมาล้างทำความสะอาดเนี่ย

ดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และความผิดตามพรบออาวุธปืน